ก็รีวิวให้กับคุณผู้ชมด้วยเหมือนกัน

กับการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
มาค่ะวันนี้เป็นร้านที่คุณชนะชื่นชอบแน่นอน
คือร้านน้ำผึ้งป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำพึ่งป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
จากเกษตรกรชาวสวนแท้อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
จากสวนปามสวนผลไม้ตามธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์

ไม่ปรุงแต่งสีแต่งกลิ่นและรสชาติใดทั้งสิ้น
และไม่ผ่านกระบวนการอบไล่ความชื้นด้วย

มีสารอาหารเอ็มไซด์อยู่ครบ
กลิ่นหอมรสชาติหวานชำแบบธรรมชาติแท้
ใครได้ลองรับรองติดใจ
ส่วนใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งได้

ส่วนพ่อค้าแม่ค้าอยากจะฝากร้านกับเราก็ไม่ยากนะคะ
ส่งภาพมาหรือส่งคลิปความยาวไม่เกินหนึ่งนาที
พร้อมทั้งบอกรายละเอียดของสินค้าราคาและที่ตั้ง
ครับเอางี้ละกันเราเนี่ยจะช่วยรีวิวแล้วก็โปรโมทสินค้าของท่าน
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
ไปดูแล้วกันในแฟนเพจของไทยรัฐทีวีไปให้ถูกเพจนะ
ในนั้นก็จะมีอีกหลายร้านที่เราคัด